มาดูที่ความพยายามในการกวาดล้างยาเสพติดนะครับ
คุณผู้ชมครับกองประชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
วันนี้แถลงข่าวการจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดสามคดี ค่ะ

ครับ ยี่สิบเอ็ด คนของกลางเนี่ยมีไอซ์ สองร้อย กิโลกรัม กัญชา แปดร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
แล้วก็ยึดทรัพย์ได้กว่า สิบห้า ล้านบาททีเดียวครับ
ตำรวจเข้าสกัดนายปราโมทมีศีลกับพวกรวมสิบเอ็ดคนครับ
แล้วก็มีของกลางไอซ์สองร้อยกิโลกรัมรถยนต์เจ็ดคันที่นี่ฮะ
ที่ปั๊มน้ำมันอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
ต่อเนื่องลานจอดรถห้างโลตัสสาขาบางปะอินครับ
นอกจากนี้ยังสกัดจับรถกระบะสามคันนะครับ
ขณะขนกัญชาบนถนนสกลนครนาแก่
โดยหนึ่งในผู้ต้องหาเป็นผู้หญิงนะครับ
ถึงกับออกอาการเลยนะฮะตอนตำรวจเข้าไปจับฮะ
ลองดูคลิปนะครับตอนที่เข้าไปจับนะฮะ
จากนั้นก็นำตัวมาที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
เพื่อมาดำเนินคดีแล้วก็แถลงข่าวการจับกลุ่มยาเสพติดสามคดีครับ
คดีแรกเป็นการขยายผลหลังจากสืบทราบว่า
กลุ่มนี้เนี่ยลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือนะครับ
ไปขายให้กับลูกค้าที่วางแผนนะฮะ
โดยสกัดการขนยาเสพติดเนี่ยต่างๆยึดของกลางเป็นไอซ์สองร้อยกิโลกรัม
แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษ
ประเภทถึงไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต

คดีที่สองจับกลุ่มนายเจริญชัยฉลวยแสงกับพวกรวมหกคน
ของกลางคือกัญชาสองร้อยสิบกิโลกรัมครับ
มีรถยนต์รถกระบะสามคันนะครับโทรศัพท์แปดเครื่อง
ข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทห้าไว้ในครอบครอง

เนื่องจากการขยายผลการจับกลุ่มนายชัยพิชิตบุตรศรีดี
แล้วก็ของกลางยาบ้าสามล้านสองแสนเมตรแล้วก็ไอซ์ห้าร้อยยี่สิบกิโลกรัม
กระทั่งมาทราบว่านายเจริญชัยกับพวกเนี่ยเป็นเครือข่ายที่ลักลอบลำเลียงยาเสพติด
ตามแนวชายแดนจังหวัดนครพนมเข้ามาสู่พื้นที่ตอนใน

และคดีที่สามครับคุณผู้ชมครับจับกลุ่มนายวันเฉลิม
ชมพูระยะกับพวกสี่คนของกลางนะครับเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้ากัญชาหกร้อยสิบกิโลกรัม
รถยนต์สองคันโทรศัพท์มือถือห้าเครื่อง โดยกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทห้ากัญชา
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายจับกลุ่มได้ที่สี่แยกไฟแดงถนนหนองบัวลำพูวังสะพุง
แล้วก็นำตัวมาที่นี่นะครับดำเนินคดีต่อไปฮะ